คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราเสนอเรื่องราวของหัวอกผู้เป็นแม่
ที่พยายามอยากจะให้ใครก็ได้ช่วยหน่อย
เพราะว่าลูกน้อยวัยสิบเดือนของเธอมีอาการชักเกร็ง
อยากให้พาไปที่โรงพยาบาลเพราะขณะนั้นเองนะฮะ
รถติดมากเธอต้องจอดรถเก๋งไว้ข้างทางเลยนะครับ
แล้วพยายามหาคนช่วยโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศรีราชาที่ชนบุรีนะครับ
และเมื่อวานเราเล่าเรื่องราวนี้คุณผู้ชมฟังไป
รีบพาน้องเด็กวัยสิบเดือนไปส่งโรงพยาบาลจนถึงมือหมอ
แล้วตอนนั้นคุณแม่ยังไม่ทราบนะว่าพลเมืองดีคนนี้คือใคร
จนมีการโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ตามหา

ใช่ครับในโลกโซเชียลก็แห่ชื่นชมกรณีนี้ด้วยนะครับ
ท้ายที่สุดเจอแล้วว่าผู้ชายคนนี้ก็คือ
นายเบนซ์หรือว่านายสรัญพงษ์คัตนาลัยวัย สิบเก้า ปีนะครับนี่เป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเนี่ยให้ความสนใจ แล้วก็ไปถ่ายเซลฟี่คู่กับคนดีกันเยอะเลยนะครับบอกว่า ค่ะ
ประทับใจหลังจากที่ทราบเรื่องราวจากสื่อโซเชียล
ว่านายเบนส์คือนุ่มพลเมืองดีที่ขี่รถจักรยานยนต์
ช่วยพาน้องนาตาชาเด็กหญิงที่ป่วยด้วยอาการชักเกร็ง
ไปส่งโรงพยาบาลได้ทันการ
ทำให้คุณหมอสามารถให้การรักษาน้องนาตาชาจนอาการปลอดภัยนะครับ
แม่ค้าที่ขอถ่ายภาพเซลฟี่บอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้เจอนายเบนส์
เพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลที่ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและน่ายกย่องมาก
นี่ก็เป็นอีกคนนึงที่เป็นคนดีศรีราชา
นะฮะฟังเสียงแม่ค้าหน่อยครับ
ก็เห็นน้องเขาอะค่ะไปช่วยก็รู้สึกแบบดีใจ
ถ้าเป็นแบบเป็นลูกเราอย่างนี้ก็คงจะแบบดีที่แบบว่ามีคนช่วยสังคมดีอะไรอย่างนี้
เพราะว่าน้องเขาเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมค่ะ

นางสาวชาวราโคศรีนวลพร้อมด้วยน้องนาตาชาวัยสิบเดือน
แล้วก็บรรดายาดพากันเดินทางไปที่ร้านขายไก่ทอด

ซึ่งเป็นร้านที่น้องเบ้นทำงานอยู่

หากนี่แหละฮะคนในสังคมไม่มีน้ำใจลูกของเธออาจจะไม่รอดชีวิตก็ได้นะครับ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
ตีมาให้ทำต่อไปนะครับ ย่า ย่าขอย่า ดีใจค่ะ ดีใจค่ะวันนี้ที่ได้เจอน้อง ก็ขอขอบคุณ น้องตัวสูงเลย โซเชียลนะคะ
คุณเพื่อน เฟซบุ๊ก ทุกคนที่ช่วยแชร์ ช่วยแชร์ ช่วยไลค์ที่ทำให้ได้เจอน้อง ก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกท่านค่ะ ที่วันนี้ได้ได้ให้ที่ได้ให้คุณแม่ได้มีโอกาสได้ขอบคุณน้องอย่างที่ตั้งใจไว้ นะคะ คนดีก็ ควรจะทำดีต่อไปค่ะ เป็นคนดีสังคมต่อไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แหม่
ทางด้านของนายจ้างนะ ก็คือรองผู้จัดการร้านไก่ทอด เค เอฟ ซี เนี่ยก็บอกว่ารู้สึกดีใจและประทับใจในการทำความดีของลูกน้องเนี่ยครับ ค่ะ
ซึ่งเบนส์เนี่ยเพื่อนร่วมงานทุกคนก็รักนะครับแล้วก็ยกย่องให้เบนส์เป็นต้นแบบของการทำความดีเลยล่ะครับ
และในวันนี้นะครับนายนิติวิวัฒน์วานิชในอำเภอศรีราชาเนี่ยจะมอบประกาศนียบัตรให้แก่นายสรัญญพงศ์เพื่อเป็นการเชิดชูการทำความดีในครั้งนี้ด้วยอย่างที่บอกไปเป็นคนดีศรีราชาแล้วนะครับ